ชนบุรีก็มีอุบัติเหตุเหมือนกันแต่ว่าไม่โชคดีเหมือนเคสเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งมาค่ะอยู่เลนซ้ายแต่เกิดตัดสินใจอยากจะเลี้ยวกลับรถกระทันหันนะคะ
ไม่ทันสังเกตว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่มาทางตรง
ที่บอกว่าไม่โชคดีเหมือนเคสที่แล้วเป็นเพราะว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ตายคาที่เลยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนสุขาพิบาลแปดในพื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวนวรัฐพลเยี่ยมอายุยี่สิบสามปีนะคะ
เสียชีวิตคาที่เลยสภาพรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินเนี่ย
ซึ่งประตูฝั่งคนขับเนี่ยก็ได้รับความเสียหายชัดเจนนะคะ
ชาวบ้านก็ออกมามุงดูเหตุการณ์เป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่สอบปากคำคนขับรถเก่งที่กลับรถกระทันหันเนี่ยค่ะ
คือนางสาวสวรสอินน้อยมดันวัยสามสิบเก้าปี
ยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยนะคะลองฟังเสียงเขากันหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าตอนจะกลับรถเขาไม่เห็นจริงว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาทางตรง
พอดีก็เลยชนเข้ากลางลำแบบนั้นเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็สอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ก็ต้องนำตัวคนขับรถเก่งไปดำเนินคดีตามกฎหมายล่ะค่ะ
ส่วนศพผู้เสียชีวิตถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
เพื่อรอญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนานะคะ